ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรัก
คนที่ยังไม่มีความรักจะได้พบเนื้อคู่ในวงงาน
เป็นดวงเด่นในองค์กรที่ท่านทำงาน
ไม่เช่นนั้นงานจะพาไปให้ได้พบรัก
ถ้ามีคู่อยู่แล้วต้องระวังให้ดี
จะมีการบาดหมางระหว่างคู่ครองของท่านกับตัวท่านเอง
การไม่เข้าใจกับเรื่องเล็กน้อย
ระวังปัญหาชู้สาวคาวโลกีทำให้ท่านเสื่อมเสีย
การไปเที่ยวสถานเริงรมต้องระวังตัวเป็นพิเศษ
อย่าหลงไปสนุกความไคร่ซึ่งซื้อหาได้ด้วยเงิน
สุขภาพปัญหาด้านสุขภาพ
หลอดลมทางเดินหายใจเส้นเสียง

พักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารให้ตรงตามเวลา
และหาโอกาสออกกำลังกาย
การเงินมีปัญหาเรื่องการเงินที่เป็นไปตามเรื่องงาน
การเงินคาดว่าจะได้กลับไม่ได้

ควรบริหารการเงินในจังหวะนี้ให้ดี
งดการให้กู้ยืมและค้ำประกันใครเป็นอันขาด
เพราะจะมีปัญหาตามมาอย่างยืดยาว
ญาติพี่น้องอาจมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับเงินเข้ามาให้ท่านช่วยเหลือ
การงานธุรกิจติดต่อจะขยายวงกว้างขึ้น

เรื่องการงานระวังปัญหาเอกสาร
หรือขั้นตอนการดำเนินการตามกฎหมาย
ติดต่องานกับภาครัฐมักไม่ค่อยได้รับความสะดวก
งานจะล่าช้าจะพบเรื่องยุ่งยาก
อันเกิดจากระบบราชการ
ดังนั้นช่วงนี้จะทำอะไรควรมีสติและใช้ความรอบคอบเป็นพิเศษ
ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์